ยังคงเดินทางเข้ามาปฏิบัติภารกิจร่วมกับประเทศไทยหลายประเทศนะครับ
ล่าสุดทางการสหรัฐได้ส่งเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือ
ค้นหาทั้ง สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่สหรัฐที่ลงพื้นที่ระบุว่าพร้อมปฏิบัติงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
นี่แหละครับสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย
ออกแถลงการแสดงความห่วงใย
ต่อเหตุการณ์ที่นักฟุตบอลเยาวชนและโค้ชรวม สิบสาม คน

แล้วก็แสดงความห่วงใยต่อครอบครัวของเด็กและโค้ช
โดยระบุว่ากองบัญชาการสหรัฐประจำภาคพื้นแปซิฟิก
ที่ส่งทีมค้นหาแล้วก็กู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือ
ตามคำขอร้องตามคำขอของรัฐบาลไทย
ซึ่งขณะนี้ทีมเจ้าหน้าที่ของสหรัฐอยู่ที่จังหวัดเชียงราย

โดยสหรัฐหวังว่าเด็กและโค้ชจะถูกนำตัวออกมา
และกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยเร็วนี้นะครับ
โดยล่าสุดก็มีเสียงสัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษ
กองทัพสหรัฐที่เดินทางถึงจังหวัดเชียงราย
ซึ่งก็ย้ำว่าทางทีมช่วยเหลือจากสหรัฐ

ผู้เชี่ยวชาญการกู้ภัยถ้ำจากอังกฤษที่อยู่ในพื้นที่แล้วนะครับ
แล้วก็พร้อมทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในปฏิบัติการครั้งนี้ครับ
นี่แหละครับก็ลงถึงพื้นที่แล้วนะครับ
ก็ยืนยันจะทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ
ขอบคุณจริงสำหรับชุดช่วยเหลือ

กำลังคนสำคัญค่ะคุณผู้ชมกำลังเครื่องจักรก็สำคัญเหมือนกัน
แล้วเครื่องจักรเนี่ยคือมันมีทั้งเป็นส่วนหลักส่วนสนับสนุนเยอะมากเลย
วันนี้จะพาไปดูกันอีกเครื่องหนึ่งนะคะเจ้าเครื่องนี้เนี่ยแหละค่ะ
คือเครื่องนี้เป็นเครื่องตรวจจับอินฟาเรท
ก็มันทำอะไรได้บ้าง มันสามารถตรวจจับคลื่นอินฟราเรด
เพราะว่าราคาเครื่องนี้เนี่ยนะหกล้านกว่าบาท แล้วก็ออกแบบมาให้เป็นเครื่องสแกนเนอร์
เขาใช้ในการค้นหาพวกทรัพยากรธรรมชาติน้ำมงน้ำมันที่มันอยู่ใต้พื้นดินเนี่ยนะคะ
และความพิเศษคุณผู้ชมคือมันตรวจจับคลื่นความร้อนได้ทั้งหมดเลย
ระยะทางสองร้อยเมตรอันนี้ตรวจจับได้
แล้วก็เวลาใช้เครื่องสแกนจะทำให้คุณผู้ชมเห็นในถ้ำเนี่ย
คือชัดเจนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่าช่องไหนมันลอดผ่านได้ช่องไหนตัน
แต่ข้อจำกัดมันก็มีนะคะเพราะว่าน้ำที่อยู่ในถ้ำเนี่ย
คือมันเป็นน้ำที่มีโครนด้วยถึงแม้ว่ามันจะดูใต้น้ำได้จริง
แต่พอเป็นน้ำที่เป็นโครนอันนี้ก็เป็นอุปสรรคค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องแบกเครื่องนี้

หนักประมาณ ยี่สิบสาม กิโลกรัมเข้าไปในพื้นที่
แล้วอีกหนึ่งอุปสรรคที่สำคัญคือใครล่ะจะใช้งานเจ้าเครื่องนี้ได้
เพราะว่ามันต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าโชคดีนะมีผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเนี่ย
เข้ามาจากหลายประเทศแล้วก็น่าจะใช้เจ้าเครื่องนี้
เคยใช้งานอยู่บ้างดังนั้นตรงนี้ไม่น่าจะกังวลอะไรนะคะ

ภาพโดรนจับความร้อนของกองทัพอากาศ
คือเราบอกกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
มันเป็นภาพถ่ายที่เป็นวงกลมสีเหลืองๆอะคุณผู้ ชม เออ ๆๆครับ
แล้วเหมือนกับแบบสิบสามคนติดอยู่ข้างใน

แล้วก็แชร์กันไปเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เสพข่าวอย่างมีสติเสพข่าวต้องระวังนะคะคุณผู้ชม

สรุปนี่คือภาพจากโดรนจับความร้อนจริงนะ
แต่เป็นการทดสอบบินในพื้นที่ก่อนทำงานจริง
และไอ้ที่เห็นที่เป็นจุดในวงกลมสีเหลืองน่ะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยอื่นที่ปฏิบัติงานอยู่ในถ้ำ

เพราะเป็นการทดลองในการถ่าย
ทดลองเจ้าเครื่องนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน

ใครที่เจอภาพนี้ในโลกโซเชียลเขาแชร์กัน
หยุดแชร์นะคะ นะครับ